ห้องเนี่ยเจ้าของห้องเช่าปวดใจมากเลย
แต่รูปดาวทวิตเตอร์ค้างค่าเช่าขณะขยะล้นห้อง
คุณผู้ชมอยากดูไหมคะ มันล้นขนาดไหน

โอ้โห อยากได้แบบ ที่

อุ้ย อุ้ย ตายโหง
มึงดูในห้องดิ มึงส่องในห้อง
จริงอะ อือมึงอยู่โอ้โห

มันมีจู่อยู่บนนั้นด้วย

ขนลุกขนพอง

หมายถึงว่าคนเช่าเขาได้อยู่สภาพนี้ไหมหรือ

เขาหายไปแล้วแต่ว่าก่อนหน้านี้อยู่ เขาอยู่สภาพห้อง เออเขาอยู่ เขาอยู่ยังไง
คือนอนยังไงอะเดินยังไง
เจ้าของห้องถึงขั้นเข้าไปร้องอุ๊ยเลย
เมื่อกี้จังหวะคือเหมือนขอโทษนะจะอาเจียนด้วย ใช่ค่ะ จะอ้วก

แล้วสิ่งสำคัญคืออะไรรู้ไหมคะได้ยินไหมเมื่อสักครู่

เขาใช้ห้องนี้ถ่ายคลิปเขาหรือเปล่า
เขาเป็นเซ็กครีเอเตอร์ในทวิตเตอร์
ผู้หญิงคนนี้เป็นนักศึกษาสาวด้วยนะ

ค่ะต้องเป็นคนแบบไหนถึงทำได้แบบนี้เนาะ

ผู้ชายที่จะมาจีบคุณเอาคุณเป็นคู่ชีวิตต้องคิด
เห็นไงเขาไม่เห็นสิคุณ คุณผู้ชม
เนี่ยจริงแล้วคลิปนี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละ
แล้วก็เป็นข่าวมาแล้วนะคะทีนี้มันมีเรื่องของความคืบหน้า
เพราะว่าล่าสุดเราไปคุยกับคุณเฟิร์น
คุณเฟิร์นชื่อว่าคุณจิรนันบัวแก้วอายุ ยี่สิบ ปี
ซึ่งเป็นเจ้าของห้องที่ปล่อยเช่าตรงนี้แหละค่ะ

เป็นคอนโดหรูแห่งหนึ่งย่านสำโรงสมุทรประการ

สามเดือนแรกจ่ายค่าเช่าปกติ

ไม่จ่ายค่าเช่าทิ้งห้องนี้ให้ถูกตัดน้ำตัดไฟ

โทรไปก็มีคนอื่นรับ
เลขหมายที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้
อันนั้นไม่มีคนรับค่ะคุณ เออ

จนกระทั่ง ยี่สิบสอง กันยายนที่ผ่านมา คือสามารถติดต่อได้
เจ้าตัวคนที่เป็นห้องเช่าคนที่เป็นสาว
มาเช่าห้องเนี่ยดาวทวิตเตอร์ค่ะ
ก็บอกว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวออกตัวกันเลยนะบอก
เดี๋ยวจะเข้าไปเก็บห้องแล้วก็ย้ายของออกเอง
มันแปลกไหมจู่ก็มาออกตัวแบบนี้

มันน่าจะมีอะไรแน่ต้องใช่แน่ต้องใช่แน่
เปิดประตูเข้าไปเลยแล้วก็เละอย่างที่เห็น

เบื้องต้นเจ้าของบอกว่าได้มีการว่าจ้างแม่บ้านของคอนโด

แล้วก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานที่สพสำรงเหนือนะคะ
คือเขาประกาศดังเลยเจ้าของห้องเช่าบอกว่า
ถ้าดาวทวิตเตอร์คุณฟังอยู่นะคุณต้องการไกล่เกลี่ยนะ

เพราะตอนนี้ไม่อยากได้ค่าเช่าห้องแล้วนะไอ้ที่ค้างจ่าย
แต่ต้องการให้ชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้น
เพราะมันเยอะกว่าค่าเช่า
ภาพเขาในทวิตเตอร์เขาสวยนะเห็นไหมภาพซ้าย

ดูสิแล้วภาพนี้เขาถ่ายจากห้องไหนเนี่ยห้องนี้หรือเปล่า

เออเอาก็ไปเคลียร์ซะนะฮะ